ว่าที่เจ้าสาวคนนึงนะครับเธอหอบหลักฐานไปแจ้งความบอกว่าถูกว่าที่เจ้าเบ่าเป็นนักฟุตบอลของสโมสรดังที่จังหวัดสุรินเนี่ยหลอกลวงนะคือหลอกเอาเงินไปแล้วแล้วสุดท้ายยังมาเทงานแต่งเธออีกค่ะนะฮะล่าสุดเนี่ยทองเนี่ยหายไปทองที่บอกว่าจะเอามาเป็นสินสอดงานแต่งเนี่ยไปดูแล้ว

ซึ่งเอ็มเนี่ยเป็นนักฟุตบอลของสโมสรฟุตบอลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
แต่ตอนนี้หนีสโมสรเข้าไปสองเดือนแล้วมั้งไม่ได้ไปเตะบอลนะครับ
ไปลองชุดแต่งงานกันเพื่อเตรียมเข้าพิธีวิวายี่สิบหกกุมภาพันธ์
ซึ่งเอาเป็นว่ามาถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์แหละไม่ได้แต่งแล้วถูกเทงานแต่งไปแล้ว
เพราะว่าหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยหลังจากลองชุดเมื่อเก้ากุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ
ฝ่ายชายเนี่ย บอกเธอว่าขอยกเลิกงานแต่งงาน นี่ยังไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่เลย
วันลองชุดยังยิ้มยังหัวเราะกันอยู่เลย
หลังจากถูกเทงานแต่งนะฮะ ทางฝั่งของฟ้านะครับกับครอบครัว
เลยเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความที่สพลหารทรายที่จังหวัดบุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับ
ถามว่าหลักฐานมีอะไรบ้างก็นี่แหละรูปถ่ายพรีเวดดิ้งการลองชุดต่าง
ซึ่งมันยืนยันชัดเจนได้ว่ากำลังจะมีงานแต่งงานกัน
และสร้อยคอทองคำปลอมเป็นสร้อยทองปลอมนะฮะ
เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับในเอ็มนี่สร้อยเส้นนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอก เอามาเป็น สินสอดทองมั่นปรากฏเป็นของปลอมเพิ่มอีกสามบาทเป็นหกบาท

ฟ้าบอกว่าคบหากับเอ็มมาเกือบหนึ่งปีนะครับช่วงที่คบหากันเอ็มก็กุเรื่อง
เพื่อหลอกเอาเงินเธอตลอดหลายครั้งด้วย สร้างเรื่องหลอกลวงเธอและครอบครัวหลายอย่าง
จนทำให้ให้เงินเอ็มไป นะ ด้วยความ เห็นใจ เข้าใจต่างๆนานา ก่อนที่จะ แต่งงาน อะเขาก็เริ่ม เขาก็เริ่มขอนั่น ขอนี่แบบ
สุดท้ายถูกเทงานแต่ง
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปนะครับ เดินไปด้วย
ไปที่บุรีรำนี่นะฮะคุณเนติชาวได้คุยกับฟ้านะครับ
เธอก็เล่าถึงพฤติกรรมของเอ็มว่าที่เจ้าบ่าวของเธอให้ฟังแบบนี้นะครับ
ธันวาคมปีหกห้าเนี่ยตอนนั้นได้กำหนดวันมั่นกัน
แล้วเอ็มก็โทรศัพท์มาหา
อ้างว่า วันนั้นพ่อขับรถไปชนวัวขอเลื่อนวันมั่นไปก่อนได้ไหม
แต่สินสอดเนี่ยตกลงกันไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้สามแสนบาท
ให้ทองคำอีกสามบาทน้ำหนักหนึ่งเดือนต่อมาเอ็มโทรมาหา
อ้างว่าน้องสาวอายุสิบแปดเสียชีวิต จาก โควิด สิบเก้าก่อน ที่จะ แต่งงานอะเขา
ขอยืมเงินหน่อยนะเธอก็ไปยืมเงินแม่มาให้
ไปห้าพันบาทเพื่อไปจัดงานศพน้องสาว
ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์ เอ็มว่าที่เจ้าบ่าวของเธอ บอก
นี่หลังจากน้องเสียชีวิตจากโควิดไปแล้วนี่แม่เสียชีวิตอีก
เสียจากโควิดตามน้องไปเลย คราวนี้เนี่ยพ่อของเอ็มเป็นคนโทรมาเองบอก
ขอยืมเงินทางฝั่งคุณแม่ของว่าที่ลูกสะพ้ายสักหมื่นนึงได้ไหม
จะเอาไปจัดงานศพให้กับภรรยา เขาก็ให้ยืมนะครับ
ยังไม่หมดนะฮะน้องฟ้าบอกว่าเอ็มเนี่ยยังมีวิรกรรมอีกนะครับ
หลังจากเสร็จงานศพของน้องสาวกับแม่ เธอก็ไปดูข่าวต่าง
แล้วเธอก็ไปเห็นงานศพงานหนึ่งที่เป็น สตอรี่ที่เขาลงทางออนไลน์
นี่เห็นไหมเฮ้ยทำไมมันเหมือนงานศพทางฝั่งบ้านของพี่เอ็มเลย
นี่เธอเริ่มแปลกใจแล้วนะฮะ ถามเอ็มไปเอ็มก็ไม่ได้บอกอะไรชัดเจนพยายามบ่ายเบียง
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องงานแต่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้เงินประกันจากโควิด
ที่แม่กับน้องสาวเสียชีวิตประมาณแปดแสนบาทแล้วเดี๋ยวขายบิ๊กไบท์คันหนึ่งด้วยนะ
จะมีเงินเพิ่มอีกรวมแล้วจะมีเงินหนึ่งล้านสองหมื่นบาทซึ่งจะเอามาเป็นเงินค่าสินสอดในการแต่งงานกับเธอ
แล้วก็จะใช้หนี้ในส่วนที่เธอให้มาด้วย แถมยังส่งภาพสมุดบัญชีมาให้ดู เธอก็นี่ไม่ไว้ใจแล้วไง ค่ะ
เอาภาพบุ๊กแบงค์นี้ไปตรวจสอบมันเหมือนที่มีคนลงไว้ในเว็บพันทิพย์เลย
นั่นไงโอ้เดี๋ยวนี้มันตรวจสอบกันได้หมด

มันก็ขึ้นพลืดมาเลยเห็นไหมฮะ
นี่ครับแม่คุยกันทางไลน์
นี่เธอก็ต้องถามอีกเพราะว่ามีทองที่ให้มาไว้อะ ค่ะ

เดี๋ยวจะเป็นสินสอดทองมั่นให้ทองคำมาเก็บเอาไว้ก่อน
น้ำหนักสามบาทเอาไปตรวจสอบเป็นทองปลอมอีก

ถามพี่เอ็มไปนี่ฮะ บอกอ๋อทองจริงพี่สะพ้ายอะ
หอบสินสอดหนีไป เลยเอาทองปลอมมาให้เอาไว้ก่อน
ไปไปมาถามไปถามมาเอ้าบอกยกเลิกงานแต่งซะอย่างนั้น

คือเขาดูแลหนูทุกอย่างทำให้ทุกอย่างแม้แต่ใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าให้อย่างนี้ค่ะ
เขาดูแลดีดีมากหนูยอมรับเลยว่าดีมาก
แล้วหนูไว้ใจเขาเพราะว่า เขาก็ เหมือนเรารักเขามากหนูยอมหนูยอมรับเลยค่ะ
ตอนนี้ยังยังมีเยื่อใยหรือว่ายังคิดถึงเขาอยู่ไหมครับ
หนูไม่ได้มีเยื่อใยแล้วค่ะคือหนูเสียดายเวลาที่ผ่านมาแล้วหนูเสียดายความรู้สึกที่เขาที่ให้เขาไป
หลังจากนั้นน้องฟ้าบอกว่ามีผู้หญิงที่บอกว่าเป็นภรรยาของเอ็มเนี่ยทักมาหานะฮะ
เพื่อจะบอกว่าเอ็มเนี่ยมีลูกกับเขาหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็เคยแต่งงานมาก่อนหน้านี้เมื่อปีหกสองนะฮะนี่นะครับ
เราก็พยายามตามหานุ่มเอ็มเขานะห้องพักเขาก็ไม่อยู่แล้วนะฮะ
ออกจากหอพักไปสองวันแล้ว นี่ ทิ้งรองเท้าไว้คู่นึง
วันนี้คุณเนติชาวไปด้วยกันเนี่ยกับน้องฟ้าเนี่ยฮะน้องฟ้าก็เลยลองโทรหาพี่เอ็มดู ค่ะ
เอ็มเขารับสายนะครับลองฟังดูนะฮะ
เออเขาผิดเองแหละทั้งหมด
จะพูดแค่นี้ไม่ได้ดิมันต้องรับผิดชอบด้วยป๊า
ก็รับผิดชอบก็รับผิดชอบนั่นแหละ
ป๊ายอมรับผิดไหมว่าป๊าเป็นคนทำเรื่องทั้งหมด
เออเขาผิด
ส่วนสโมสรฟุตบอลที่เอ็มเขาเตะฟุตบอลอยู่เนี่ย
เราไปถามที่สโมสรเพื่อนบอกไม่มาสองเดือนแล้วนะฮะ
แบบแกบอกว่าแกมีมีอะไรทุกอย่างอะไรอย่างนี้ครับ
แบบมีคอนโดมีอะไรอย่างนี้
ไนซ์จวงจันทร์เรือนวิวาที่อำเภอบ้านกรวดบุรีรำ

เขาก็ยืนยันว่านี่คู่บ่าวสาวเข้ามาเตรียมไว้พร้อมหมดแล้ว

ค่าใช้จ่ายตกลงกันไว้เนี่ยหนึ่งหมื่นสี่พันบาท

รู้สึกตกใจเหมือนกันครับไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
ส่วนใหญ่ที่ไปจัดงานก็ส่วนใหญ่ก็จะราบลื่นนะคะ

หลังจากนั้นพี่ชาก็ไปขนของที่เตรียมไว้ ค่ะในในใน

เพราะว่าแกก็บอกว่าให้มาเก็บฉากได้เลยอะไรอย่างนี้ครับ
เผื่อเอ็มอยากชี้แจงอะไรก็บอกมาได้นะฮะ นะคะ
คุณผู้ชมคะส่วนข่าวนี้ที่ต้องตามกันต่อ